เอาละค่ะคุณผู้ชมคะก่อนจะลากันไปในวันนี้มาดูกิจกรรมดีๆในช่วงท้ายนะคะ

ค่ะ ตั้งใจจะพาไปดูโครงการต้องเรียกว่าอภิมหาโครงการอสังหาริมทรัพย์เลยก็ว่าได้นะคะ
ตอนนี้มีความชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ
ตอนแรกมูลค่ากว่า ห้าหมื่นล้านบาท

เพื่อที่จะขยายโครงการเป็นเฟสสองแล้วด้วย
จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปติดตามจากรายงานเลยค่ะ
สถาปัตยกรรมไทยร่วมสมัย
ท่ามกลางสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญต่างๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ฉายภาพให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอภิมหาโครงการเมือง
บนพื้นที่ขนาด เจ็ดแสนห้าหมื่น ตารางเมตร ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
หลังการเปิดตัวได้รับความสนใจจากธุรกิจในภาคส่วนต่างทั่วโลก
ล่าสุดจึงประกาศเพิ่มทุนอีก สี่พัน ล้านบาท
บริเวณฝั่งตรงข้ามถนนเจริญนคร
ที่เราขยายก็เพราะว่าเราได้รับการตอบรับอย่างดีมากนะคะ
จากผู้ประกอบการที่จะมาจับจองพื้นที่ในศูนย์การค้าของเรา
ก็เลยตอนนี้ที่ไม่พอนะคะ ดังนั้นเราก็กำลังวางแผนค่ะ
ว่าแน่นอนค่ะคงจะมีส่วนของศูนย์การค้าเพิ่มเติม
แต่อาจจะมีองค์ประกอบอื่นซึ่งคงแถลงข่าวได้ภายในกลางปีนี้นะคะค่ะ
โครงการนี้สยามพิวัตรผู้บริหารโครงการค้าปลีกและอสังหาริมทรัพย์
ถือเป็นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครั้งใหญ่ที่สุด
เท่าที่ภาคเอกชนไทยเคยลงทุนมาในประเทศไทย
ที่ผ่านมาไอคอนสยามได้เปิดตัว เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของโครงการ
เช่น River Park โชว์ระบำสายน้ำประกอบแสงสีเสียงความยาวกว่า สี่ร้อย เมตร
รวมถึงเป็นจุดเชื่อมโยงการสัญจรทั้งทางรถทางเรือและรถไฟฟ้าสายสีทอง
แต่ยังเหลือสิ่งมหัศจรรย์ลำดับที่ เจ็ด ซึ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปลายปีนี้
หลังการก่อสร้างโครงการเสร็จสิ้นในปลายปี สองพันห้าร้อย